ก็ต้องไปแจ้งความไว้ก่อน แต่โชคดีค่ะ ที่คนร้ายอาจจะไม่รู้ตัวว่าเรามีโทรศัพท์มือถือของน้อง
คนหนึ่งนะคะเป็นคนถ่ายรูปอะเขาแบบสามารถรู้เรื่องว่ามันเป็น iPhone นะ
กรุ๊ปเราเนี่ยนะคะที่โดนกันทั้งหมดเลย

เพิ่งรู้ตัวตอนที่แบบมาเช็คกระเป๋ากันต้องต้องชั่งน้ำหนักเนาะ
มาที่ตมนะคะมาที่การท่องเที่ยวของไทย
ทั้งหมดนะคะที่เรานำทีมกันไปเนาะ

ถ้ามันเมืองนอกมา

ค่ะนี่คือกลุ่มเราเนี่ยนะคะที่โดนกันทั้งหมดเลยโดนก่อน
แบบมาเช็คกระเป๋ากันต้องต้องชั่งน้ำหนักเนาะแต่ละคน

แต่ละคนกว่าจะเก็บเงินซื้อได้มันก็ยากนะมันก็เหนื่อยนะ
ทำงานกันมาอย่างเงี้ยแล้วมาเจอแบบเนี้ย
ข้อสำคัญค่ะอยากจะเตือนคนไทยนะคะที่มาท่องเที่ยวเนี่ย
ระวังคนใกล้ตัวใกล้ตัวนี่หมายถึงคนขับรถ
คนที่เขายกของให้เราอะนะคะ ไม่ใช่หมายถึงว่าพวกเรา
หรือว่าคนใกล้ตัวที่เขามาช่วยเราทำงาน
ขับรถให้เราอะไรในในอิตาลีหรือในยุโรปต่างๆให้ระวังด้ว

แล้วก็ฝากหลายๆคนนะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้องตำรวจค่ะตำรวจ

เนี่ยเขาก็ซื้อให้แฟนเขาเนาะเขาก็ตั้งใจนะ
เนี่ยแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะฝากตามจับให้ด้วยนะคะ

คือพวกเราจะต้องบินกลับแล้วตอนนี้นะคะไม่มีเวลาแล้วค่ะ
ในการตามตัวคนร้ายนะคะ
ที่ตรวจตรวจอยู่ตอนเนี้ย ติดอยู่ในรถค่ะโทรศัพท์ติดอยู่ในรถเครื่อง ได้

เราจะฝากใครอีก ฝากสถาน สถานทูต เลยค่ะ ทูต อะไรเงี้ยค่ะ ช่วยประสานงานให้ หน่อยค่ะ ฝาก สถาน ทูตทางไทยและอิตาลีช่วยประสานงานนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ นะคะฝากฝากให้หน่อยนะคะฝาก ให้หน่อย ขอบคุณ ด้วยนะ